เป็นพื้นที่สงครามยังรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยอยู่นะคะ
แรงงานไทยบางส่วนบอกว่าไม่รู้จะติดต่อใครยังไงดี
พยายามจะติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็ติดต่อไม่ได้
ติดต่อยากมากอะค่ะตอนนี้เขาฝากบอกว่าอยากกลับประเทศไทย
กังวลมากกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับผมทิวแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม
มาอัปเดตสถานการณ์ครับ ตอนนี้คือยังถูกปล่อยถิ่มอยู่นะครับผม
ว่าติดต่อไผบ่ได้เลยครับ บ่ว่าสิเป็นสถานทูต กงสุลของไทย
บ่สามารถติดต่อได้จักทางเลยครับผม แล้วก็บ่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้
หมู่ผมปลอดภัยบ่ปลอดภัยยังบ่รู้เลยครับ ยังบ่มีผู้ใดให้คำตอบพวกผมได้เลยเดี๋ยวนี้
ว่าสิเป็นนายจ้างนี่ก็ไปหุดหัวอยู่ไสบ่รู้ครับผม
นี่เป็นคลิปในเฟซบุ๊กนะคะคุณทิวนครเพ็ญอายุยี่สิบห้า
เป็นแรงงานชาวไทยนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลโพสต์คลิปตัวเองในเฟซบุ๊ก
ระบายความอัดอั้นตันใจ บอกว่าตั้งแต่เกิดภาวะสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์
ในจ้างปล่อยเลยในจ้างทิ้งเขาไว้เลยอะค่ะ
กลุ่มของเขาเนี่ยต้องเก็บกระเป๋าหนีเอาตัวรอดด้วยตัวเอง
ก็พยายามจะติดต่อทั้งเจ้า หน้าที่ของอิสราเอล ทั้ง เจ้าหน้าที่ของไทย ล่าสุดครับผมระเบิดลงข้างแคมป์ครับ
ติดต่อยากมากไม่ได้รับการติดต่อกลับด้วยตอนนี้อยู่อย่างหวาดระแวง พากันแล่
อยู่ไปมีเสียงปืนดังไปมีเสียงระเบิดดังไป
จุดที่ซ่อนตัวอยู่ขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลเป็นพิกัดก็แล้วกันนะคะ
แต่เป็นแบบซุกตัวอยู่เขาใช้คำนี้ ซุกตัวอยู่ ซุกเลยนะ
ไอ้ที่ซ่อนตัวอยู่ซุกตัวอยู่มันก็ไม่รู้จะปลอดภัยแค่ไหน
ส่วนเพื่อนอีกเป็นร้อยคนก็กระจายซ่อนตัวกันอยู่แถวนั้น
สถานที่หลบภัยหมู่ผมก็บ่มีครับผมมีแต่ห้องน้อยๆแล้วมันรู้สึกบ่ปลอดภัยครับ
และนายจ้างบ่เคยมาใส่ใจพร้อม

ยังไม่ทันได้เก็บเงินเก็บทองเลย ตั้งใจไปทำงานอยากจะเก็บเงินสร้างครอบครัวแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอกลับเมืองไทย
อยากจะให้รัฐบาลไทยเร่งให้การช่วยเหลือนะคะ
ท่านผู้ชมครับมีแรงงานไทยที่อิสราเอลที่ออกมาเคลื่อนไหว
แล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนแรงงานอยู่คนหนึ่งผ่านทางเอ็กซ์
หรือว่าทวิตเตอร์เนี่ยนะฮะ เขาใช้ชื่อว่าซุปเปอร์บอลนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าแม้จะออกมาจากจุดเสี่ยงอันตรายได้แล้วเนี่ยนะ
แต่แรงงานส่วนใหญ่จะถูกพาไปขายต่อนะฮะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยกันหน่อยพาเขากลับบ้านกันหน่อย
บอกผมรออยู่นะครับมาช่วยผมด้วยอยากกลับบ้านไปหาครอบครัว
นี่ซุปเปอร์บอลนะฮะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้สัญญาเขายังไม่หมดกันใช่ไหม
ค่ะ อืม แต่เขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยไม่ได้
นายจ้างพาออกมาก็จริงแต่บางคนไม่ได้พาออกมาเพื่อจะอยู่ในศูนย์อพยพ
แล้วก็รอส่งกลับไทยหรือว่ารอให้แบบสถานการณ์สงบกลับไปทำงานใหม่
บางคนก็คือขายต่อเลยค่ะอ่าปล่อยต่อให้กับอ่า
นายจ้างคนอื่นอย่างนี้นี่นะฮะอันนี้ที่คุณซุปเปอร์บอลเขาบอกนะ
นี่คือคนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับแรงงานไทยที่ออกมาเคลื่อนไหว
หรือว่าคุณบอลนะฮะเป็นชาวโคราชนะครับ
ไปอย่างถูกต้องผ่านทางกรมแรงงาน กรมการจัดหางานของไทยนะครับ
คุณบอลบอกว่าเขาเพิ่งไปทำงานได้เพียงสี่เดือนนะฮะ
ได้ค่าแรงเดือนหนึ่งก็ประมาณห้าหมื่นบาท
ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาที่เกิดสถานการณ์เนี่ย
หลังเกิดเหตุประทะกันของทั้งสองฝั่งคือฝั่งอิสราเอลกับฝั่งฮามาสที่กาซ่า
แล้วก็ติดแฮชแท็กอิสราเอลกับฉนวนกาซ่า
ว่าเป็นแรงงานไทยต้องการความช่วยเหลือเขาก็โพสต์ขอความช่วยเหลือเป็นระยะ
แล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหรือว่าช่วยเหลือด้วย
นี่อย่างคลิปนี้เขาก็โพสต์ไว้นะครับ
บอกตอนนี้ผมได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน
ให้มาพักอยู่กับเพื่อนใกล้สนามบิน
เพื่อรอหาตัวเครื่องบินกลับเร็วนี้
คือคุณบอลบอกว่าช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับเก้าตุลาคมนี่เขาได้โพสต์รูปนี้นี่นะฮะ
แล้วก็โพสต์ข้อความต่อบอกน่านฟ้าในอิสราเอลไม่ได้ปิด
ยังเห็นเครื่องบินพาณิชย์ขึ้นลงตลอด ในแอปพลิเคชันจองตั๋วเครื่องบินก็ยังขายอยู่
และเขาตัดสินใจไม่รอทางการช่วยเหลือและกำลังจะหาซื้อตัวกลับเอง
พร้อมกับโพสต์หน้าแอปพลิเคชันจองตัวเครื่องบิน แต่หน้าแอปก็มีปัญหาอีก
ทำให้ไม่สามารถจองได้ ส่วนที่จองได้ราคามันก็สูงกว่าเงินที่มีอยู่
ขณะที่วันนี้นะครับเราก็เลยวีดีโอคอลไปหาคุณบอลนะครับ
ซึ่งเขายืนยันว่าตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
ออกมาจากพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วแต่ยังไม่ได้กลับไทย
กำลังพยายามดิ้นรนหาทางกลับอยู่

บอลบอกภาพยังติดตาต้องพากันหนีตายไปอยู่ในแปลงเกษตร
ตอนนี้เขาต้องการกลับประเทศไทยแม้จะยังทำงานไม่ครบสัญญาก็ตาม
ส่วนที่ผ่านมาได้ติดต่อขอความช่วยเหลือกับทางการไทยไปแล้ว

ทางการไทยก็แจ้งว่าเขากับพวกของเขาเนี่ยพักพวกเขาเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ย

ขอให้รอการช่วยเหลือตามขั้นตอนก่อน

ทางการไทยไม่มีติดต่อมาครับมีแต่ผมติดต่อไปที่สถานทูต
ตอนที่ผมอยู่ตรงแคมป์ที่เขาเอาผมมาส่งครับ
ผมก็โทรไปติดต่อไปก็ติดต่อยากมากก็เข้าใจว่าคนติดต่อเยอะ
ต่อไปเขาก็รับเรื่องไว้ประมาณสามชั่วโมงเขาก็ติดต่อกลับมาครับ
ผมก็แจ้งเข้าไปว่าตอนแรกผมอยู่ศูนย์อพยพ
แล้วทำไมเอาพวกผมมาปล่อยมาทำงานอะไรอย่างนี้
ครับเขาก็แจ้งว่าเขาอบพยพทุกคนไปพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
ให้ไปอยู่ที่นั่น ครับทำงานรอที่นั่นเพื่อที่จะได้รอกลับไทย
คือคุณบอลบอกว่าพอถามไปเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาไปขายต่อ
แต่เขาพาออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยก็ไปทำงานรอก่อน
แคมป์งานหรือว่าที่ทำงานจุดอื่นอย่างเงี้แต่คุณบอลบอกว่า
ความรู้สึกของเขามันเหมือนกับถูกหลอกออกมาแล้วก็พาไปขายต่อ
อันนี้เป็นความเข้าใจที่เขารู้สึกที่คุณบอลบอกนะ
ตลอดเวลาการให้สัมภาษณ์นี่วีดีโอคอลกับเราจะเห็นน้ำตาคลอเบ้าตลอด นี่นะฮะ ตาแดงตลอดเลย ใช่ค่ะ
คุณบอลบอกว่าตัวเขาเนี่ยตอนนี้มาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าเป็นห่วงเพื่อนแรงงานไทยคนอื่นที่ยังอยู่ในจุดที่เสี่ยงอันตราย
อยากให้ได้รับโอกาสแบบเขาได้ออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
แรงงานไทยที่ออกมาจากพื้นที่อันตรายมีการสู้รบส่วนมาก เก้าสิบ
ลงทะเบียนเพื่อรอกลับไทยหมดแล้ว แล้วเอาพวกเราไปทำงานทำไม
เหมือนคุณบอลเขาบอกว่า คือเขาก็ควรจะรอขึ้นเครื่องกลับไทยใช่ไหม
แม้จะสัญญายังไม่หมดก็ตามแต่ว่าเขาบอกเขาไม่อยากอยู่ต่อแล้ว
แต่ตอนนี้ถูกพาไปทำงานต่อ ซึ่งทางการไทยวันนี้ก็ก็ออกมาชี้แจง
ผ่านทาง ท่านทูตที่อยู่ที่อิสราเอลนะฮะ เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าคุณบอลบอกตอนนี้ทุกคนอยู่ในสภาวะเหมือนสภาวะจำยอม
แต่มันก็ต้องฟังทั้งสองมุมนะมุมทางการไทยทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ว่ามุมทางความรู้สึก ความอัดอั้นความเดือดร้อนของแรงงานไทยด้วย
เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อในประเด็นตรงนี้นะคะ เพราะว่า มิ้วอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องของแรงงานไทยท่านนี้ เพราะว่า ครับ